ไปต่อที่นครนายกมีชาวบ้านเขาเห็นว่ามีร่องรอยรอยเท้าของหมีไปอยู่ในสวน
นะก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปเจ้าที่บอกโอ๊ยไม่เห็นจะมีเลยมีแต่รอยเท้าเดินเข้าไป
สุดท้ายเจอหมีวิ่งงับก้น วิ่งหนีออกมาแทบจะไม่ทันคุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์เลยฮะ ค่ะ
ดูดูแผลก่อน ใหญ่ ใหญ่ใหญ่อยู่ ปลดเกงก่อนพี่ เรียกเรียกเรียกหากำลังเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เจ้าหน้าที่คนสุดท้ายเจอหมีควายงับก้นไปนะครับ ครับ
สุดท้ายบอกบอกแล้วไม่มีหรอกเป็นยังไงเจอมันวิ่งไล่งับก้นออกมาดูหน้าพี่เขาดิดูหน้า
เจ็บเจ็บเขาบอกตัวใหญ่เท่าคนเลยนะฮะ มันตะปบหรือมันกัดไม่รู้
มันทั้งตะปบทั้งกัดด้วยแหละครับโอ้โหนะฮะกลุ่มนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานครับนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกวิ่งหนีตายออกมาจากป่า
เพราะว่าถูกหมีควายไล่งับก้นแบบนี้
ต้องถอดกางเกงให้ดูขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงนะ

ใช่มันตะปบเข้าที่ก้นแล้วก็ที่ขาระหว่างที่สะกดรอย
ตามรอยเท้าของหมีไปนะครับ
มีทั้งเจ้าหน้าที่นะฮะตอนนี้เข้าไปมีทั้งนักข่าว
มีชาวบ้านพากันวิ่งกระเจิดกระเจิงออกมาแทบไม่ทันเลยนะฮะ
ก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่คนนี้ที่โดนงับไปโดนตะปบเข้าไปเนี่ย
และชาวบ้านเขาบอกว่าเขาบอกว่ามันมีหมีควายแต่มันตัวไม่ใหญ่หรอกนะฮะ
เท่าลูกหมูนี่แหละนะฮะเอาไปฟังเสียงตอนนั้นหน่อยนะฮะ
เอาเดี๋ยว อันนี้ลอย ลอยข้ามมายังไม่ ยังไม่โตเท่าไหร่
แต่โตกว่าหมา เท่ากับหมูอะตัวไม่ใหญ่มันวิ่งไม่เร็วหรอก อ่าโต
หมาเท่ากับหมูเออ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ วิ่งไม่เร็วหรอก
สุดท้ายโอ้ยเท่า คน นะนะ นั่นนั่นวิ่งออกมาเนี่ยนะครับ โกยกันแนบเลย
แทบจะไม่ทันโดนตะปบก้นเข้าไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่กับนักข่าววิ่งหนีออกมาตะโกนโอ๊ยมันใหญ่เท่าคนเลย

คลิปนี้บันทึกเอาไว้นะครับเจ้าหมีควายตัวนี้กำลังวิ่งเข้าป่าไป
พอมันตะปบเสร็จปุ๊บนี่มันวิ่งเข้าป่าไปนี่เห็นไหมไกลเนี่ยฮะ
ในพื้นที่หมู่เก้านะฮะตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ส่วนเจ้าหน้าที่อุทยานที่ถูกหมีกัดคือพี่วินัยช้างอ่อนครับ

เพื่อนก็ช่วยกันเอาออกจากป่ามาแล้วก็รีบนำตัวส่งโรง
พยาบาลต้องอุ้มพยุงนะโดนตะปบไปค่อนข้างเจ็บเหมือนกัน
นะฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านก็ยังคงออกติดตามหาหมีควายตัวนี้อยู่
แล้วก็ประกาศเตือนให้ชาวบ้านในพื้นที่ระวังกันด้วย
บอกเลยนะฮะอย่าไปคิดนะครับหมีเนี่ยนะฮะตัวใหญ่เนี่ยช้างตัวใหญ่เนี่ย
อย่าไปคิดว่ามันจะช้านะ นี่นี่นี่
ถึงเวลามันวิ่งแล้วเนี่ยวิ่งเร็วนะครับ

แล้วคิดดูตอนมันยืนขึ้นมาเนอะยืนแบบนี้น่ากลัวนะ
ช้างวิ่งไวหมีวิ่งไวพี่วิ่งไวไหมคะ
ก็พอได้อยู่นะฮะพุงจะนำนิดนึง